ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะย้อนไปดูผลงานของทีมชาติไทยเมื่อวานนี้ที่เจอกับทีมชาติอิรักครับ
ไปดูทั้งสี่ประตูที่เกิดขึ้นว่าไทยเรานั้นทำได้อย่างไร
รวมไปถึงสองประตูที่เสียว่ามีข้อผิดพลาดอย่างไรครับ

ไทยขอแค่ไม่แพ้ก็จะเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้วแหละครับ
เบียดขึ้นมงลูกนี้เข้าไปครับทำให้ไทยนำก่อน หนึ่งศูนย์
ไปดูกันหน่อยนะครับในจังหวะนี้ว่าไทยเรานั้นทำได้อย่างไรครับ
จังหวะที่เปิดมาของธีรทรจังหวะเตะมุมนี้นะครับ
มีผู้เล่นของไทยทั้งหมดสี่คนนะครับอยู่ในกรอบเขตโทษ

ก็มีทั้งธีรสินแดงดาแล้วก็มีกรวิทย์มงคลทศกรัย
แล้วก็ปกเกล้าอันนันต์ที่รออยู่นะครับ
จุดสีแดงนี่คือจุดนัดพบนะครับที่ธีรทรนั้นเปิดเข้ามา
ครับจะสังเกตได้ว่าแผงหลังของอีรักษ์นั้นมีอยู่เพียบเลยครับ
มีกันถึงเก้าคนรวมผู้สาประตูด้วย
ซึ่งก็คนที่อยู่ใกล้ที่สุดของไทยก็มีทั้งมงคลรวมไปถึงกรวิทย์นะครับ
เตรียมที่จะโหมเข้าไปเพื่อที่จะหม่งให้ได้ในจังหวะนี้
เพื่อที่จะไปให้ถึงจุดนัดพบจุดสีแดงนี่แหละครับ
และเมื่อเปิดเข้ามาครับคุณผู้ชมครับก็เป็นทางด้านมงคลนี่แหละครับ
ที่เบียดทางด้านไฟซอยยาซิมตัวประกบได้สูงกว่านะครับ
แล้วก็ขึ้นมงได้ลูกนี้ส่งให้ไทยนั้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์
หลังจากนั้นนะครับกลับมาในครึ่งหลังครับอิรักแก้เกมมาดีแล้วก็ตามตีเสมอได้เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งในนาทีที่หกสิบหกนะครับ
จังหวะนี้อาลินอัตนานั้นเบียดทริสตองโดล้มลงไปยิงมาติดมือกวินครับ
แต่สุดท้ายเมดี้คาเมลวิ่งตามซ้ำเข้าไปครับ
ไปดูกันหน่อยครับว่าเกิดอะไรขึ้นในจังหวะนี้นะครับ อิรักนั้นก็อาศัยการเปิดจากด้านข้างเข้ามานะครับ
แล้วก็เป้าหมายก็คืออารีอัตนันตัวเก่งของพวกเขาเลยครับ
ซึ่งสองนักเตะไทยที่อยู่ตรงนี้นะครับไม่ได้เข้าไปกดดัน
ทางด้านนักเตะที่จะเปิดเข้ามาครับนั่นทำให้มีโอกาสได้มองก่อนนะครับ
มองได้เล็งเลยทีเดียวและเมื่อดูภาพช้าแล้วก็ซูมกันไปแบบชัดคุณผู้ชมครับ
เห็นได้ชัดครับอาริยานันต์มีแขนนะครับไปเบียดไปบังแล้วก็เหมือนจะไปสอกใส่
ฟิสตองโดจนล้มหงายตึงลงไปเลยครับ
แต่กรรมการเฉยแล้วก็ไม่ได้เป่าฟาวนะครับอารีอันนันต์ได้จังหวะยิงลูกนี้
บอลกระฉอกออกมาครับกวินปัดออกมาลูกนี้แล้วก็ไปอยู่ในระหว่างจุดกึ่งกลางที่เกรงใจ
ระหว่างทางด้านสหรัฐกับธนบูลนะครับ พอไม่รู้ว่าจะให้ใครเล่นดีก็ไปเสียท่าครับ
เมดี้คาเมลก็จ้องอยู่แล้วครับแล้วก็สปีดเข้ามาเก็บตกลูกนี้ครับ
นี่ครับคือความผิดพลาดของลูกนี้นะครับที่เกิดขึ้นมีกองหลังของไทยถึงสองคน
พอเห็นลูกอีกทีก็ลูกก็ซุกเข้าไปอยู่ในตะข่ายแล้วล่ะครับ
ก็ทำให้อีรักษ์นั้นตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ถึงตรงนี้ต้องบอกว่าบีบหัวใจแฟนบอลชาวไทยแล้วนะครับ
แต่สุดท้ายครับไทยมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ
นาทีที่ แปดสิบหก จากลูกฟรีคิกของธีรทรบุญมาทันนะครับ
เปิดมาให้กับอริสักไกรสอนตัวสำรองในเกมนี้ที่แปรเข้าไปครับ
ไทยขึ้นนำอีกครั้งสองประตูต่อหนึ่ง
ไปดูจังหวะนี้กันหน่อยครับว่าไทยแล้วนั้นได้ประตูได้อย่างไรนะครับ
จากการเปิดฟรีคลิกของธีรทรครับระยะเนี่ยก็เกือบสามสิบเมตรนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีจุดนัดพบอยู่ที่จุดสีแดงตรงนั้นแหละครับ
ในกรอบเขตโทษของไทยเราเนี่ยก็มีอยู่หลายคนนะครับที่รอลุ้นที่จะเข้าชาร์จ
แล้วก็ รอลูกเปิดของธนาธิรทรจังหวะนี้มีฉลับนะครับ
พอฉลับแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าทางด้านอดีศักดรายสอนทำได้ดีกว่าครับ
ที่สามารถเบียดทางด้านไฟซอลยาซิมชนะอีกครั้งแล้วก็สามารถแปรลูกนี้เข้าไปได้นะครับ
เกมทำท่าว่าจะจบลงด้วยชัยชนะของไทยนะครับแต่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บห้านาทีครับ
ไม่น่าเชื่อครับอีรักษ์ตามตีเสมอได้สำเร็จจากความผิดพลาดนะครับ
แล้วก็เป็นอาริอนันต์ครับที่ยิงลูกนี้
กรวิทย์นั้นพยายามที่จะสกัดครับแต่สุดท้ายเป็นการสกัดเข้าประตูตัวเองไป
ก็ทำให้อีรักษ์ตามตีเสมอได้เป็น สอง ประตูต่อ
ไปดูกันหน่อยครับจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
จากภาพช้าในจังหวะนี้นะครับมีทั้งทริสตองโดนะครับ
แล้วก็ประทุมที่น่าจะเล่นจังหวะนี้ได้ครับแล้วก็มีอาลีอันนันต์ยืนอยู่ด้านหลังครับ
พื้นที่ข้างหลังที่เป็นสีแดงนี่ก็คือพื้นที่อันตรายของเรานะครับ
ที่เราปล่อยให้ว่างอยู่แล้วก็จุดสีแดงกลมนี่คือจุดที่บอลตกนะครับ
ถ้าดูจากภาพช้าเนี่ยก็น่าจะเป็นทั้งทริสตองโดแล้วก็ทางด้านประทุมที่น่าจะเข้ามาเล่นจังหวะนี้ได้นะครับ
แต่พอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าไปปล่อยให้บอลตกครับ
พอตกแล้วก็ไปเข้าทางอารีอัตนันครับที่เบียดจังหวะนี้เข้าไปครับ
พอเบียดได้แล้วก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวล็อกซ้ายล็อกขวาก่อนที่จะยิงลูกนี้
ไปโดนกรวิทย์ครับแล้วก็เข้าประตูตัวเองไปสุดท้ายไทยเสียท่าครับ
โดนตามตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองแต่ เสมอแค่นี้ก็เพียงพอนะครับ
ไทยนั้นก็การันตีในการผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของโซนเอเชียด้วยกันเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มไปครับ
ไปดูกันหน่อยนะครับหลังจากจบการแข่งขันครับไปดูตารางคะแนนกันก่อน
ตารางคะแนนนะครับนี่แหละครับไทยนั้นเป็นอันดับหนึ่งยืนแบบหล่อเลยครับ
ส่วนสถานการณ์ของอีรักษ์ครับต้องไปวัดกับเวียดนามในเกมสุดท้าย
โอกาสตกรอบก็ค่อนข้างจะสูงครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นครับหลังจากจบเกมนักเตะทีมชาติไทย

เดินทางกลับถึงสนามบินสุวรรณภูมิในวันพรุ่งนี้

พร้อมกับจะได้นักเตะอีกแปดคนที่ทางซิโก้

และต่อจากนั้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ครับ
พบกับเกาหลีใต้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของทางสมาคมกันบ้างครับ
ซึ่งทางด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

หารือทุกฝ่ายหลังจากที่ทีมชาติไทยนั้นกลับมา
โดยจะมีการประชุมพูดคุยกับนายวิทยาลาฮกุล
ประธานฝ่ายพัฒนาเทคนิคทีมชาติไทยกับซิโก้
เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนและผู้บริหารภายในสมาคม
เพื่อเตรียมพร้อมในการเจอกับโปรแกรมหนักและยากขึ้นมาก
ในรอบสิบสองทีมสุดท้ายกับศึกฟุตบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชีย
นี่ถือว่าเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับในการคัดเลือกไปฟุตบอลโลกครับ
ส่วนทางด้านนักเตะที่ถูกเรียกมาใหม่นะครับอย่างศิวกรเตียตระกูลครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในแปดนักเตะที่ถูกเรียกมาสมทบ
ศิวากรนั้นเคยติดทีมชาติรุ่นอายุไม่เกินสิบสามปีเมื่อเก้าปีก่อนนะครับ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่
นี่ถือว่าเป็นความฝันที่ตัวเองนั้นรอมานานนะครับ
และที่สำคัญคือเป็นการพบกับทีมชั้นนำอย่างเกาหลีใต้อีกด้วย
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ติดทีมชาติ
ก็ไปฝันมาตั้งนานแล้วครับว่าอยากติดทีมชาติ
ก็เกมเกาหลีใต้ก็ก็เล่นเต็มที่ให้เล่นให้เต็มที่ที่สุดนะครับ
ถ้าเกิดมีโอกาสได้เล่นก็อยากเล่นครับ

เกมเกมวันอาทิตย์นี้ครับที่สนามศุภชลาศัย
ใครที่ไปดูไม่ได้ก็ติดตามชมทางไทยรัฐทีวีได้ครับ

เกมระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเกาหลีใต้ครับ
แข่งขันกันที่สนามสุพัชลาศัยวันอาทิตย์ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนี้นะครับ

จะเริ่มเข้าสัญญาณในเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
แล้วเกมนี้จะเริ่มคิกออฟในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ติดตามได้กับการถ่ายทอดสดกับทางไทยรัฐทีวีครับ